คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่ง

และอยากจะให้ช่วยตามหาลูกสาว
อายุสิบสองเนี่ยคุณแล้วอยู่แค่ชั้นปหก
แม่บอกว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพไว้ได้ว่าลูกเนี่ยออกจากบ้านไป
แล้วหลังจากนั้นหายตัวไปเลยค่ะ
ติดต่อลูกไม่ได้มือถือลูกก็ไม่ได้เอาไป
พอคือไปดูมือถือลูก
เห็นข้อความแชทว่ามีการพูดคุยกับผู้ชายคนนึง

แล้วลักษณะเหมือนถูกกดดันให้พาไปหา

คุณกันจอมพลังก็ต้องเข้ามาช่วยเรื่องนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเราต้องแยกกันนะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ว่าน้องซ้อนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ของเจ้าของหอพักที่พักอาศัยไป

เพราะว่าทางด้านของเจ้าของหอพักก็ให้ข้อมูลกับคุณแม่ว่า
น้องเนี่ยขอให้ไปส่งที่ท่ารถ
เพื่อต้องการขึ้นรถทัวร์นั่งไปต่างจังหวัดนั่นเอง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้มาสามวันแล้ว

ในช่วงเที่ยงของวันที่สิบแปดตุลาคม
จะมีการจับภาพของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ลูกสาวของคุณแม่ไว้ได้นะคะคุณผู้ชมลองดู
ใส่เสื้อแขนสั้นน้องใส่กางเกงยีน
สะพายกระเป๋าเป้ใบหนึ่งแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของหอพักนะคะ
คือน้องเองก็ไปเหมือนไปหลอกเจ้าของหอพักว่าให้ไปส่งที่เอกมัยหน่อยได้ไหม

แม่บอกหลังจากนั้นก็คือตามตัวน้องไม่เจออีกเลย
ทางด้านแม่ของน้องนะคะนางสาวมะนาวนามสมมุติค่ะ

คือไปทำงานช่วงกลางวันแล้วกลับมาช่วงเย็น

มีลูกสองคนเหลือแต่ลูกชายอยู่บ้านคนเดียว

ลูกสาวเคยคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผ่านทางเกมออนไลน์อายุประมาณสักยี่สิบปี
ไม่เคยเห็นรูปไม่เคยเห็นตัวจริง
ลูกน้องไม่เคยได้เจอกับผู้ชายคนนี้มาก่อน
เห็นแต่คุยกันในแชทอย่างเดียว
แล้วแม่บอกว่าตอนนี้อยากให้ตามตัวให้เจอ
สิ่งที่เป็นห่วงคือความปลอดภัยของลูกสาวค่ะ

แม่เขาพยายามคุยบอกหนูไม่ต้องการคุย
ค่ะหนูแค่อยากได้ลูกหนูกลับคืนมา

เขารู้จักกับผู้ชายคนนี้ผ่านทางไหนครับ
เหมือนแบบเล่นเกมด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะพี่
แล้วทีนี้แบบหน้าเขากับหน้าแบบมันไม่ได้ตรงกัน
ก็เลยเป็นห่วงลูกเราว่าแบบไปเจอคนหน้าแบบนี้
แล้วเขาจะแบบอยู่ยังไงอย่างนี้ค่ะพี่
นี่คือหัวจิตหัวใจของแม่นะคะ
ตอนนี้แม่ใจไม่ดีแล้วเพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวมากเลยนะคะ
ทีนี้นะคุณผู้ชมค่ะคุณกันจอมพลังบอกแบบนี้บอกว่า
เอาจริงตัวแม่ของน้องเองก็ไม่รู้หรอกนะ
ว่าตัวคนก่อเหตุที่ล่อลวงน้องออกไปเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร
แล้วเป็นใครก็รู้แต่แค่ว่าอายุประมาณเท่านี้
แต่ทีนี้ล่าสุดนะคุณผู้ชมคุณกันบอกแบบนี้
แม่ของฝ่ายชายที่ถูกกล่าวอ้างถึงที่บอกว่า
หลอกให้น้องอายุสิบสองออกจากบ้านไปเนี่ย
พยายามติดต่อมาขอเคลียร์กับคุณแม่ชดใช้เยียวยา
แต่แม่ยืนยันไม่ต้องการค่ะต้องการได้ลูกสาวคืนเท่านั้นค่ะ
แม่ของทางคู่กรณีเนี่ย

ติดต่อกลับมานะครับบอกว่า
เออเนี่ยเรื่องนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
นะก็ขอเคลียร์ขอไกล่เกลี่ยแล้วกันนะ

ซึ่งทางคุยกับทางคุณพ่อนะครับ

เขาไม่อยากได้เงินเขาอยากให้ลูกเขาคืน

พาผู้หญิงเนี่ยหนีออกไปจากบ้าน

ซึ่งมันก็มันก็โป๊ะอยู่นิดนึงว่า

ความคืบหน้าทางคดีเรื่องของการตามตัวน้องกลับมา
พันตำรวจเอกสุรพงศ์สุขแย้มผู้กำกับสนบางนา
ท่านบอกว่าต้องเร่งติดตามตัวเด็กกลับมาให้ได้เร็วที่สุด

แล้วก็มีการตรวจสอบตามหอพัก
แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามพวกไล่ตามกล้องวงจรปิด
ดูภายในพื้นที่ตั้งแต่ต้นเหตุตั้งแต่ปลายเหตุ

ก็คาดว่าน่าจะติดตามตัวน้องเจอได้เร็วนี้
ในขณะเดียวกันเจ้าของหอพักนะคะ
ที่ถูกระบุตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าน้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วไปส่งที่ท่ารถ

และเชื่อว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชาย
อายุประมาณยี่สิบปีที่พาที่หลอกล่อให้น้องออกไป
เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียด

ส่วนผู้ก่อเหตุแน่นอนว่า

ไปจากบิดามารดาแน่นอนค่ะ